เอามาต่อกันที่นโยบายของรัฐบาลอันนี้เน้นย้ำมากเลย
ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้
โรงเรียนต่างก็หานโยบายต่างนะคะ
หากิจกรรมต่างมาให้นักเรียนทำ
ที่โรงเรียนในจังหวัดอ่างทองนะคะ

เล่นดนตรีผสมผสานนะคะกับดนตรีสากล
จนทำให้เด็กๆตอนนี้มีรายได้จากวงดนตรีด้วย

นักเรียนโรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดต้นสนอำเภอเมืองอ่างทองค่ะ

เป็นวงดนตรีประยุกต์รวมกับวงดนตรีสากล
ผสมกับดนตรีไทยโดยมีครูผู้ฝึกซ้อมเนี่ย

นายสมานวิหกรัฐผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่า
หลังจากที่รัฐบาลมีนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ค่ะ
ทางโรงเรียนก็เลยพัฒนาปรับปรุงวงดนตรีที่มีอยู่แล้ว
พัฒนาประยุกต์ซ้อมร่วมกันเลย

แล้วก็ออกรับงานแสดงสร้างรายได้ให้กับนักเรียนนะคะ
รวมทั้งช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองด้วย
พอบอกว่าได้รับงานการแสดงให้กับนักเรียน
ออกไปแสดงนอกสถานที่เพื่อสร้างความมั่นใจนะ

นำไปใช้เป็นอาชีพในวันข้างหน้าด้วย

แล้วก็นึกออกว่าอยากจะเรียนต่อปริญญาตรี
ก็อยากจะเรียนในด้านสาขาดนตรีต่อไปนะคะ
บางคนก็เก็บไว้เป็นเรื่องของฮอบบี้
เอาไว้ทำเวลาช่วงที่ มีเวลาว่างเป็น กิจกรรมนะฮะ